มาดูกันต่อนะคะกับเรื่องอ้วนผอมค่ะ
ล่าสุดได้เจอได้โพสต์ไอจีของใบเตยอาสยามค่ะคุณผู้ชม
นางว่าผอมแล้วล่าสุดนางผอมหนักกว่าเดิมอีกนะคะ
ก็คือจากตอนแรกน้ำหนัก สี่สิบห้าจุดเจ็ด ค่ะ
ตอนนี้เหลือ สี่สิบสองจุดเก้า กับ sport bra ตัวจิ๋ว
คือถ้าด้วยไซส์ความสูงของใบเตยน่ะมันพอเหมาะพอดีแล้ว
ใช่แต่นางก็ตั้งเป้าหมายอาทิตย์หน้าจะสี่สิบกิโลคุณผู้ชม
จะเหลืออะไรให้อยู่ในไส้บ้างไหมล่ะ
คอมเมนต์ก็ถล่มทลายนะคะตั้งแต่แบรนด์นงแบรนด์เนมเต็มไปหมดนะคะ
รวมไปถึงทำไมผอมลงหน้าอกหน้าใจมันไม่ลดล่ะจ๊ะเชอรี่
เออนะคะก็ว่ากันไปก็รอดูนะคะว่าที่หน้านางจะผอมลงหรือเปล่าค่ะ